วันที่มีการลงคะแนนเสียงคือ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
ถ้ามีคนติดโควิดแล้วอยากจะไปลงทำยังไง

กรกตเองก็ตอนนี้กำลังเตรียมที่จะ
หามรือกันกับกระทรวงสาธารณสุข
เพื่อจะออกระเบียบในการจัดสถานที่
ให้คนที่ติดโควิดสามารถไปลงคะแนน
เลือกผู้ว่ากรุงเทพมหานครได้
ก็เป็นระเบียบที่ยังอยู่ระหว่างการหามรือพูดคุยกัน
กับทางกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็กรมควบคุมโรค
ซึ่งวันนี้ครับตัวแทนของทั้งสองหน่วยงานก็คือ
กรกตแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขได้ลงนามร่วมกัน

ราชการกรุงเทพมหานครกับสก
ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมลงคะแนนได้อย่างไร
แล้วก็จะป้องกันไม่ให้มีการแพร่เชื้อไปยังคนอื่นด้วย
โควิดก็ยังอยู่แต่ผู้ว่ามหานครก็คงต้องใช้สิทธิ์กัน
ถูกต้องค่ะส่วนว่าที่ผู้สมัครก็ต้องเดินหน้าหาเสียงกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ไปดูคุณชัชชาติสิทธิพันธ์กันหน่อยค่ะ
คุณชาติชาติบอกขอเดินหน้าลุยเต็มที่
เพราะเชื่อว่านโยบายที่นำเสนอคนกรุงเทพเนี่ยมาถูกทางแล้ว ส่วนมา
หลังจากนี้โค้งสุดท้ายจะมีการหยิบยกบางนโยบายที่ทำให้มันเด่นขึ้น
หรือมีคำอะไรขึ้นมาให้ตรงใจคนในแต่ละช่วงวัยด้วย

คนที่มีหมัดเด็ดคือคนที่ไม่เคยทำมาก่อน
แต่สำหรับเขา พลตำรวจเอกอัศวินบอกรู้ปัญหาทุกอย่างอยู่แล้ว

รู้ว่าแต่ละเรื่องมันมีความยากง่ายยังไง
พร้อมทำงานต่อเนื่องได้แบบทันที หมัดเด็ดเหรอก็นี่ไงมีตลอดแหละหมัดเด็ดเราก็ปล่อยตลอดเพราะทีมเราเป็นเราทีม
เราประเภทมือใหม่นะก็คิดวันต่อวันแหละสถานการณ์มันก็มีมุกอะไรออกมาเรื่อยๆแหละครับ คนที่ บอกว่ามีบัตรเด็ดเขายังไม่เคยทำ แต่อัศวินเนี่ยทำมาแล้วแล้วก็รู้แล้วปัญหาทุกอย่างเนี่ยเราจะรู้

เขาบอกจะทำทำโน่นทำนี่ทำนั่นเนี่ย
เขายังไม่รู้หรอกว่าความยากง่ายมันเป็นยังไง

ส่วนคุณลสนาตอนนี้ไม่ได้หายไปไหนอยู่ที่วัดนะฮะ
ว่าเขาบอกว่าช่วงนี้ขอพักก่อนเหนื่อยเสียงแหบ
หลบไปฟื้นฟูร่างกายจิตใจสักแป๊บนึง
พอมีกำลังเดี๋ยวจะออกมาหาเสียงใหม่
ใครที่ไปพบปัญหาในกรุงเทพมหานคร
โพสต์เลยในโซเชียลคุณผู้ชมเชิญชวนกันหน่อย
ติดแฮสแท็กเรียนผู้ว่ามหานครเลยเป็นคลิปเป็นภาพ
โพสต์ลงโซเชียลช่วยกันสะท้อนปัญหา

ผู้ว่ากรุงเทพมหานครคนต่อไปนะครับ